นำเสนอกันแทบทุกวันนะคะสำหรับเรื่องของขโมย
ลักเล็กขโมยน้อยขโมยทุกทุกที่ขโมยทุกอย่าง ครับ
ไปขโมยล่าสุดร้านข้าวมันไก่

ไม่ได้ขโมยข้าวนะไปขโมยแก๊ส
ทำให้แม่ค้ารายนี้บอกว่าเอามาคืนเถอะ
ทำมาหากินไม่ได้เลยในแต่ละวันก็ได้รายได้น้อยอยู่แล้ว
แม้ว่าจะเป็นร้านขายข้าวมันไก่แต่เขาก็ติดกล้องวงจรปิดไว้
ภาพเห็นชัดเจนแต่ว่าทีนี้ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้นี่แหละค่ะ
จะเห็นว่าคนร้ายย่องเข้ามาแล้วนะคะอยู่ด้านหน้าก้มเงย ปิดร้านแล้ว
ปิดร้านแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นภาพมืดช่วงกลางคืน
เขาก็ก้มเงยเห็นไหมคะสักครู่เนี่ยยกถังแก๊สมุดหายไปเลย
ดีนะถ้ามีไก่แขวนอยู่นี่เอาไก่ไปด้วยนะ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ได้ไปถังแก๊สหนึ่งถังนะคะ
ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วเขาก็หลบหนีไปเลย
สอบถามนายสุเมฆจันทราอายุยี่สิบแปดปี
เจ้าของร้านข้าวมันไก่ป้าสมศรีเล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากเกิดเหตุการณ์เรียบร้อยแล้ว
เขาก็เดินทางไปแจ้งความที่สพพานทอง

ยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย

ก็เลยเอาคลิปกล้องวงจรปิด

มาโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
หวังจะให้ชาวเน็ตแจ้งเบาะแสกันหน่อย

พร้อมกับฝากไปถึงคนร้ายด้วย
ถ้าเห็นตัวเองอยู่ในคลิปในโลกโซเชียลมีเดีย

เพราะว่าคนค้าขายได้เงินวันละเล็กละน้อย
ลงทุนซื้อของมาขายแต่ว่ามาถูกขโมยแบบนี้
ถือว่าเป็นการซ้ำเติมคนหาเช้ากินค่ำ

ก่อนที่ตำรวจจะจับกลุ่มตัวได้